นอกจากนี้เราก็ยังมีการนำเสนอเพี้ยนเพี้ยนใหม่
เพื่อนใหม่ของเราเมื่อวานนี้เนี่ยเพื่อนของเราคุณปาคุปตนันเนี่ย
พาไปเที่ยวแบบชุมชนบางปาม้าที่สุพรรณบุรีมา
ไปดูขนมพื้นบ้านขนมโบราณเยอะแยะเลย

สุพรรณบุรีเอาไปดูครับว่าเขาไปทำกิจกรรมอะไรสนุกมาฝากคุณผู้ชม
ติดตามกับคุณป้าคุปตนันครับ
นอกจากกิจกรรมสนุกแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่บ่งบอกและสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลบ้านแหลมได้เป็นอย่างดี

ไม้ไผ่หวายและผักตบชาวาที่โดดเด่นไม่เป็นสองรองใคร
มีทั้งทำทูปประจำวันเกิดและทำขนมไทย
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราววิถีชุมชนริมน้ำ
พร้อมศึกษาเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลามะ จังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่บนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่วัด
นอกจากเราจะได้ไปทำบุญเขาบอกว่าโอ้โหวิถีชีวิตแถวนี้ยังคงสภาพของความเป็นวิถีชีวิตชุมชนในสมัยก่อน จ้ะ
ชุมชนบ้านแหลมเนี่ยทำการท่องเที่ยวแบบเรียกว่าโครงการวิถีไทยกับสายน้ำ นะครับ ครับ
แม่น้ำเส้นนี้เรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรี เราล่องไปเรื่อยนะครับ เราเราก็จะเห็นบ้านเรือนไทยหลังคาแหลมๆ
นี่นี่นี่ ใช่ครับ จะจะติดขนาดขนามกับสองฝั่งแม่น้ำเลย
แล้ว บางปลาม้านี่คืออะไรฮะ
เมื่อก่อนเรียกบางพม่านะ บางพม่า
ใช่บางขมาแต่ตอนหลังเนี่ยชื่อเราเปลี่ยนเปลี่ยนมาให้ให้ตามเข้ากับภูมิศาสตร์ของที่นี่ที่มีอยู่
ที่นี่มีมีปลาม้าเยอะ อย่างวันนี้เมนูของเราเนี่ยนะครับก็มีมีต้มโคล้งปลาม้าด้วย
มาชุมชนบ้านแหลมบ้านแหลมต้องได้ทีมต้มโค้งปลาร้านะครับ แต่ไกลเลยฮะ ครับ
นี่กุ้งแม่น้ำสุพรรณ กุ้งแม่น้ำ
แกงส้มผักตบเป็นผักตบไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกเผาโบราณ
มาที่ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมของเรานี่นะครับเป็นการท่องเที่ยวแล้วมาทางน้ำเลย
รถยนต์คุณจอดไว้ที่ศูนย์เรา หลังจากนั้นกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเราต้องล่องเรือทางน้ำทั้งหมดเลย
เรามาเที่ยวในริมแม่น้ำเนี่ยฟังมาดูนวดนวดแผนไทยโบราณ
กินอิ่มเรียบร้อยพร้อมทั้งนวดแผนไทยโบราณกันไปแล้ว
อีกหนึ่งสถานที่ที่พี่โสพลกำลังจะพาผมไปก็คือ
วัดป่าพลึกอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
และเป็นวัดประจำตำบลชุมชนบ้านแหลม
หนึ่งในวัดที่พลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าหากมาเที่ยวที่นี่

ให้ผมนำทูบหอมพรมเศรษฐีประจำวันเกิดของผมเนี่ยนะครับ
ไปกราบไหว้สการะหลวงพ่อศรีแสง
เพื่อความเป็นสิริมงคล

ซึ่งเป็นเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลบ้านแหลมของเรา
ด้านหลังคุณปานี่ก็เป็นรอยพุทธบาทจำลอง ครับ
ซึ่งท่านมรณภาพด้วยแบบนี้ท่านี้เลย
เวลาขอพรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะตีระฆังกัน

เป็นการเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังบุญให้กับเรานะครับใช่

ก็ที่นี่ก็ถือวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์

หมดวันแล้วนะครับยังทำกิจกรรมไม่ครบเลย
วันนี้ก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
ได้ร่องเรือชมวิถีชีวิตโอ้โหมันสุดยอดจริง
ใครอยากที่จะมาที่นี่เนี่ยนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ
แล้วก็มีกิจกรรมอื่นที่ยังไม่ได้นำเสนอในวันนี้อีก
แต่ว่าจะมีอะไรบ้างต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
สำหรับใครที่อยากที่จะมาดื่มดำและสัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีชุมชนริมน้ำแบบนี้
สามารถที่จะเดินทางมากันได้ง่ายนะครับโดยใช้เส้นทางบางปลาม้า
สุพรรณบุรีขับตรงไปเรื่อยแล้วเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกปั๊มคาวเทค
จะผ่านพิพิธภัณฑ์เรือหลวงพ่อปลื้มจะเจอทางแยกให้เลี้ยวซ้ายครับ
ตรงต่อไปตามเส้นทางจะผ่านโรงเรียนวัดป่าพลึกสังเกตป้ายบ้านสวนแผ่นดินแม่
เลี้ยวซ้ายเข้าไปจะถึงกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตะบนบ้านแหลม
ไผ่ตาพุธโฮมสเตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาสัมผัสวิถีชีวิต
บรรยากาศบ้านทรงไทยริมแม่น้ำบางปลาม้าอีกด้วยครับ
และตอนนี้นะครับผมและทิปานาทุกคนชาวชุมชน

สวัสดีครับ ตลอดข่าว
น่ารักมากเลยนะคะคุณคุณเป็นอะไร
บ๊ายบาย เดี๋ยวมา บ๊ายบายทำไมเดี๋ยวเขาก็มา
เขาก็มาอยู่กับเราพักนึงโอเค
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ฝากไว้แต่ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะครับ
คุณป้าคุปตนันนะ คุณผู้ชมก็ไปท่องเที่ยวกันได้นะชุมชนบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
มีการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนด้วยนะมีของกินอร่อย
มีการทำทูบนะที่เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วก็ทำขนมด้วยนะคะ
ลองไปกันดูค่ะยังมีกิจกรรมอื่นต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกเยอะแยะเลยค่ะ